เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพนี้กันบ้างแล้วนะคะ
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกรณีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
มีผู้มนุยการโรงเรียนคนใหม่มารับตำแหน่ง

แต่ว่าพิธีต้อนรับเนี่ยให้น้องนักเรียนมานั่งต่อแถวรอแบบนี้นะคะ
แล้วมันก็จะมีภาพที่น้องนักเรียนก้มกราบ
คือก้มกราบไปกับพื้นเลยนะคะ
คนก็วิจารณ์ถึงความเหมาะสมก็ก้มกราบไปแบบนี้

แล้วก็ไปสัมภาษณ์ผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้มาให้ด้วยนะคะ
นักข่าวไปที่โรงเรียนนี้ค่ะโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม

บุคคลในภาพผู้มนุยการคนใหม่เนี่ยค่ะ
ชื่อว่าผู้มนุยการนัทธนลดนูพิทักษ์
ซึ่งก็มีรองผู้มนุยการโรงเรียน
นายอนันต์พงมานุรักษ์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ

วันดังกล่าวเป็นวันที่สิบสองพฤศจิกายน
ทางโรงเรียนให้นักเรียนเข้าแถวต้อนรับผอคนใหม่จริง

ให้นักเรียนมารอต้อนรับแบบตากแดด
รอนานร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ
รองผอโรงเรียนยืนยันว่าไม่จริงค่ะ
คือมันเป็นธรรมเนียมที่เราเคยต้อนรับแขก
หรือท่านผู้อำนวยการที่ย้ายมานะครับ
เพราะปกติแล้วเวลาท่านผู้อำนวยการย้ายมา
ท่านก็จะต้องไหว้พระที่หน้าฐานพระ
แล้วก็จะเดินเยี่ยมทักทายนักเรียนนะครับ
ฉะนั้นโซเชียลที่ลักษณะที่บอกว่า
เด็กต้องมาตั้งแถวเป็นเวลานาน

เพราะเวลาเวลากำหนดการที่ท่านผู้อำนวยการมา

เราให้เด็กลงมารอแป๊บเดียวนะครับ
แล้วก็ไม่ได้กระทบกับการเรียนของนักเรียนอื่น

มสองมสามมสี่มห้ามหก

เรื่องภาพที่กราบนั่งกราบนักเรียนนั่งกราบ
นั่นไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นในในโรงเรียนสระบุรีคมแน่นอน
เป็นภาพที่ถูกนำเชื่อมโยงมาจากส่วนอื่น
เพราะที่โรงเรียนไม่ได้จัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนนั่งกราบท่านผู้อำนวยการเลย
ก็ล่าสุดนะครับ
ภาพตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางผอโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมคนใหม่
ที่เพิ่งมารับตำแหน่งเนี่ยเขาชี้แจงอย่างนี้ฮะ

ภาพนี้ เขาบอกว่าอันนี้เป็นภาพจากโรงเรียนแก่งคอยนะ
เมื่อแปดพฤศจิกายนวันนั้นมีพิธีในการอำลาตำแหน่ง
เหมือนกับเอาภาพอีกวันหนึ่งมารวมกับภาพวันที่รับตำแหน่งอะไรอย่างนี้
ที่สระบุรีวิทยาคมคือมันปนเป็นเรื่องเดียวนะครับ
เขาขอชี้แจงแบบนี้นะครับโดยให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์นะครับ
บอกว่า เรื่องนี้มันเป็นประเด็นคนละเรื่องกันนะครับ
แล้วเป็นการเอาเรื่องเล็กน้อยมาทำเป็นเรื่องใหญ่
โรงเรียนที่ผมต้องมารับตำแหน่งเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดงานยังไง

อันนี้คือโรงเรียนเอาโรงเรียนนี้ก่อนก็ได้แก่งคอยเนี่ยนะ
ได้แจ้งคณะครูเพียงว่าจะขอกล่าวอำลานักเรียนก่อนย้ายไปโรงเรียนแห่งใหม่
ไม่ได้บอกว่าต้องจัดงานให้เขา เรื่องมันก็แค่นั้น
แต่มันกลายเป็นว่ามีการจัดงานอย่างภาพที่เห็นซึ่งขณะที่ผมเห็นนักเรียนก้มกราบก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะ
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามีการแสดงออกถึงการเคารพครูบาอาจารย์หรือแสดงมุฒิธาจิต
ส่วนอีกภาพหนึ่งคือภาพของโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม
เดี๋ยวไปดูที่สระบุรีวิทยาคมคือภาพเด็กตั้งแถวรอรับ
ใช่ค่ะอันนี้คือสิบสองพฤศจิกายน
ที่ทางสระบุรีวิทยาคมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ตากแดดอะไรนานขนาดนั้น
แค่คาบเดียวเด็กมหนึ่งที่ห้องอยู่ใกล้
เรื่องนี้พอคนใหม่นะฮะที่เข้ามารับตำแหน่งบอกว่าเรื่องนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดงานยังไง
ผมจะไปสั่งเขาได้ยังไงผมเพิ่งมารับตำแหน่ง
พอผมมาถึงก็พบว่าเขามีการตั้งแถวกันแล้ว
คณะกรรมการนักเรียนมามอบพวงมาลัยให้ผมแล้วก็กล่าวต้อนรับ
ซึ่งคณะครูก็ให้ผมไปนั่งที่ห้องไปไหว้พระพุทธรูป
จากนั้นก็สั่งให้ผมเดินไปที่หอประชุมก็ทำตามที่เขาบอก

มีคนพยายามเอาเรื่องเล็กมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่
ภาพกราบคือที่โรงเรียนแก่งคอยอำลาตำแหน่ง
ภาพเข้าแถวคือไปรอต้อนรับโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม

แล้วทั้งสองแห่งก็จะไปทำยังไงได้ก็เขาจะจัดให้ผมอย่างนี้

บอกว่าก็นั่งรอประมาณสามสิบนาทีได้
ก็เหมือนกับรุ่นพี่เขาเป็นห่วงรุ่นน้อง

แต่สพบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับเพราะว่า
เห็นจากภาพแล้วสพบอกว่าก็ไม่ค่อยสบายใจ